ว่าแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรบ้าง

เมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน

โดยเฉพาะในอำเภอชายฝั่งทะเลหกอำเภอ
อำเภอเมืองอำเภอปากพนังและอำเภอหัวไซครับ
ฝนได้ตกหนักติดต่อกันตลอดทั้งคืนประกอบกับลมพัดแรงขึ้นไปเรื่อย
จนถึงเช้ากระแสลมและฝนตกหนักตลอดเวลา
มีต้นไม้ล้มทับขวางถนนในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่อำเภอปากพนังอำเภอหัวไส
เริ่มมีผลกระทบรุนแรงขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ว่าจำเรินทิพยพงธาดา
ได้มีคำสั่งห้ามไม่ให้ชาวบ้านทุกคน
และใครที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ตำบลแหลมตะลุมพุกโดยเด็ดขาด
ซึ่งปักทงเป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้อบพยพชาวบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยหมดแล้ว
รวมทั้งที่โรงพยาบาลหัวไซมีการอพยพผู้ป่วยหนัก
ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลเชียนใหญ่และโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วครับ
ขณะที่ชาวประมงพื้นบ้านอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ต่างช่วยกันเร่งลากจูงเรือประมงขนาดเล็ก
นำไปไว้ที่สูงเพื่อหลบคลื่นลมแรงอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้นำไปไว้ที่สูงแล้วแต่ยังไม่พ้นนะครับ
พวกเขาจึงเร่งย้ายเรือให้ห่างจากทะเลให้มากที่สุด
ซึ่งล่าสุดสถานการณ์ก็เริ่มวุ่นวายโกลาหลมากขึ้น
หลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็มีลมกระโชกแรง
ชาวชุมชนที่อยู่อาศัยบริมชายฝั่งทะเลตอนนี้

เพื่อป้องกันให้เกิดความเสียหายจากคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง
โดยบางพื้นที่ความรุนแรงของคลื่นซัดมาถึงใต้ถุนบ้านแล้วนะครับ
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะขยับขึ้นไปดูที่สุราธานีหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็มีฝนตก
ส่วนคลื่นริมชายทะเลทั่วไปเนี่ยคลื่นก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่าในทะเลคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
เรือโดยสารทุกชนิดหยุดการเดินเรือทั้งหมดแล้ว
ส่วนที่สนามบินนานาชาติสุราธานีก็ให้ขึ้นลงปกตินะคะ
โดยในพื้นที่ริมชายฝั่งหาดนางกำที่หมู่

คลื่นลมเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อย
แล้วก็เริ่มมีฝนตกตลอดเวลา
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
แต่ว่าต้องอบพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว

ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ
โดยจังหวัดสุราธานีมีการจัดเตรียมจุดอพยพ
พื้นที่ สิบเก้า อำเภอจำนวน สามร้อยสี่ จุด

ก็มีการเตรียมอาหารไว้สำหรับผู้อพยพด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ตอนล่างอย่างจังหวัดปัตตานีนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดฝนตกหนักลมแรง
อิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึกตลอดทั้งคืน
ส่งผลให้พื้นที่ สิบสอง อำเภอไฟฟ้าดับครับ
โดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยสงขานครินวิทยาเขตปัตตานี
แรงลมทำให้กระจกของตึกพยาบาลศาสตร์แตกเสียหายหลายจุด
ต้นไม้ใหญ่หลายต้นล้มโค้นนะครับ
ส่วนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลปากฮารังอำเภอเมือง
ต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนของนางชวีวันยายอเสียหาย

ถนนเจริญประดิษฐ์ตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีดูสิครับ
ร้านค้าเต็นต์ถูกแรงลมพัดเสียหายจำนวนมาก
อกจากนี้ยังพบว่ามีต้นไม้ล้มขวางถนน
ในพื้นที่อำเภอสายบุรีและอำเภอโคกโพครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงพื้นที่ที่เกิดไฟฟ้าดับขณะนี้
มีไฟฟ้าใช้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
แม้ว่าช่วงเช้าวันนี้ฝนได้หยุดตกแล้วก็ตาม

แต่ท้องฟ้ายังคงปกคลุมด้วยเมฆหนาเมฆทึบเมฆสีดำ
ซึ่งทางจังหวัดยังคงไม่ประกาศว่าพายุโซนร้อนปลาบึก
ผ่านพ้นจังหวัดปัตตานีไปแล้ว
แต่ยังคงเฝ้าระวังพายุโซนร้อนปลาบึกตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องการเตรียมความพร้อม
เรื่องการช่วยเหลือของทางด้านกองทัพกันบ้างนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางกองทัพเรือก็มีการสั่งยกระดับความพร้อมขั้นสูงสุด
แล้วก็เตรียมที่จะส่งเรือหลวงจากกีนรเบศออกช่วยเหลือผู้ประสบภัย
โดยพลเรือเอกลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้สั่งการ
เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
พายุโซนร้อนปลาบึกขั้นสูงสุดนะคะ
พร้อมให้ออกเดินเรือได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ช่วงระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคมนี้
แล้วก็มีการสั่งการให้จัดหมู่เรือเฉพาะกิจ
บรรเทาสาธารณภัยทางทะเลกองทัพเรือประกอบกำลังด้วยนะคะ
และช่วยชีวิตทางน้ำชุดสำรวจและประเมินความเสียหาย
ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนบก
และชุดปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ค่ะ
สำหรับกรณีฉุกเฉินนะครับคุณผู้ชม
สามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะครับ

รับแจ้งเหตุฉุกเฉินสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ

แล้วก็สายด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสารภัย

มีปพจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดคอยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ

ในการที่จะรับทราบข้อมูลของสภาพอากาศ
นั่นก็คือหมายเลขของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

ก็ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบ
อย่างที่ผมบอกไปอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หน้าจอของเราในวินโดเล็กเนี่ยนะฮะ

ว่าตอนนี้กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่สิบเจ็ดออกมาแล้ว
ว่าตอนนี้นะครับเจ้าพายุปลาบึก
เคลื่อนตัวทางด้านตะวันออกเฉียงใต้

อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก
ค่อนข้างเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณอำเภอปากพนัง
และอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในช่วงบ่ายวันนี้

พายุจะขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราช
กี่โมงและต้องเฝ้าระวังอย่างไรต่อบ้างนะครับ